นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับช่วงนี้เราขอขั้นด้วยเรื่องราวของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันซะหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะโครงการนี้ของภาครัฐโครงการสวัสดิการแห่งรัฐก็เป็นการช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อย
แล้วก็ทางธนาคารกรุงไทยก็ให้การสนับสนุนโครงการนี้
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาใช้บริการให้กับชาวบ้านที่มาซื้อสินค้า
ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันจากรายงานนี้ค่ะ
ธนาคารกรุงไทยได้สนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ
เพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยในการลดค่าใช้จ่าย
ให้กับร้านค้าทงฟ้าประชารัฐ
ซึ่งจำหน่ายสินค้าในราคาต่ำกว่าท้องตลาด
เพื่อใช้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในพื้นที่ห่างไกล

ทำให้คุณภาพชีวิตของชาวบ้านดีขึ้น
เห็นไหมเราเหนื่อยเราแบบลำบาก

แต่สิ่งที่เราได้รับ คือคิดว่ามันคุ้มค่า
ถนนก็จะเป็นแบบตอนนั้นเริ่มมียังมีฝน
เดี๋ยวก็แฉะเป็นเดนลูกลาง
พร้อมที่จะสไลด์ลงเหวได้ทุกเมื่ออะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็ต้องให้พนักงานเราเพิ่มความระมัดระวัง
บางช่วงก็แบบสัญญาณโทรศัพท์ไม่มี
เขาก็จะมารอเราที่แยก

แล้วก็นำเอามอไซค์นำเราไป
จนถึงร้านค้าเขาแบบนี้
เจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยยอมรับว่า

ก็จะโทรไปตามเบอร์โทรที่ร้านค้าไว้ให้เราว่า
จะสะดวกให้เราเข้าไปวันไหน

เราก็เริ่มเดินทางเข้าไปติดตั้ง

ช่วยสร้างรายได้ให้กับครอบครัว

เมื่อก่อนก่อนนี่ก็คนบ่ค่อยมีเงินเนาะ

แต่เดี๋ยวนี้ก็คนที่ไก่ที่เปิ้ลหูว่า
ขายอย่างอี้อี้เปิ้นก็มาซื้อมาหา
ช่วงปลายเดือนนี้คนก็เริ่มห่างไป

ต้นเดือนนี้มันตึงคนเป็นตึงเยอะอยู่
ข้อดีก็หนึ่งไม่ต้องเดินไปที่จอมทองแล้ว
ไม่ต้องไกลแล้วไม่ต้องเสี่ยงต่ออันตราย
กับกับขี่จักรยานหรือว่าขึ้นรถขึ้นลงเรือ
ผู้สูงอายุก็ไม่ต้องได้พึ่งใครแล้ว

ข้อดีมามารูดที่นี่

อยากได้อะไรก็มาที่นี่
เพราะว่าเรามีเกือบทุกอย่าง

และยังได้ซื้อสินค้าในราคาไม่แพง
ช่วยแบ่งเบาภาระอีกหน่อยละ
ก็ลดค่าใช้จ่ายดีกว่าเมื่อก่อนนะครับดีกว่าเมื่อก่อน
เมื่อก่อนยังไม่มีเราก็ใช้ใช้ใจเป็น

แต่ว่าตอนนี้รัฐเขาช่วยก็

และเพื่อเพิ่มช่องทางให้ชาวบ้านผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
กว่า สิบเอ็ด ล้านรายได้รับความสะดวกในการซื้อสินค้ามากยิ่งขึ้น
ธนาคารกรุงไทยยังได้พัฒนาแอปพลิเคชันถุงเงินประชารัฐ
สำหรับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ
ร้านค้าที่สนใจติดต่อลงทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์